คุณผู้ชมคะถ้าพูดถึงจังหวัดภูเก็ต
หลายคนก็คงรู้จักดีในฐานะที่เป็นเมืองท่องเที่ยว
ดูดนักท่องเที่ยวจากทั่วโลกให้มารวมตัวกันอยู่ที่นี่
แต่คุณผู้ชมทราบไหมคะว่าเมื่อ หกสิบ ปีก่อน
จังหวัดภูเก็ตโดยเฉพาะเมืองป่าตองเนี่ย
ถือว่าค่อนข้างที่จะยากลำบาก
สัญจรก็ไม่สะดวกไร้สิ่งอำนวยความสะดวก
จนกระทั่งในหลวงรัชกาลที่ เก้า เสด็จพระราชดำเนินไปเมื่อปี สองพันห้าร้อย
ทำให้สิ่งอำนวยความสะดวกต่างถูกพัฒนาขึ้น
ทำให้ภูเก็ตเจริญรุ่งเรืองมาจนถึงทุกวันนี้
พาคุณผู้ชมไปติดตามเรื่องนี้จากรายงานค่ะ
ตึกรามบ้านช่องโรงแรมและอาคารพาณิชย์
ถูกสร้างขึ้นมากมายภายในเมืองป่าตอง
อำเภอกระทู้จังหวัดภูเก็ต รวมทั้งชายหาดที่สวยงาม
ทำให้ที่นี่กลายเป็นหนึ่งในศูนย์กลางแหล่งท่องเที่ยว
เป็นสวรรค์บนดินของผู้คนจากทั่วทุกมุมโลก

ใครจะรู้ว่าสถานที่แห่งนี้คือถิ่นธุรกันดาล

ไม่มีถนนหนทางสะดวกสบายเหมือนเช่นทุกวันนี้

แต่พระบาทสมเด็จพระปรมินทรมาหาภูมิพลอดุลยเดช
ก็เสด็จพระราชดำเนินไปถึง
โดยเมื่อวันที่ สิบเอ็ด มีนาคมปี สองพัน
เสด็จไปยังพื้นที่บ้านมอนอย่างไม่เป็นทางการ

และทรงขับรถยนต์พระที่นั่งด้วยพระองค์เอง
ทำให้ชาวบ้านรู้สึกตกใจ
ที่ได้พบพระประมุขของชาติแบบไม่ทันตั้งตัว
พร้อมกับความรู้สึกปลื้มปิติ
เหตุการณ์ทั้งหมดยังคงอยู่ในความทรงจำของ
นายเวรัสสมมุติอายุ หกสิบแปด ปี
ถึงแม้ขณะนั้นจะมีอายุเพียงสิบขวบก็ตาม

ถามนางละมุนว่าไม่ไปรับเสด็จในหลวงหรือ
นางละมุนก็ตอบว่า ดิฉันท้องแก่แล้ว

พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวก็บอกบอกมาว่ากล่าวมาว่า

เราได้มายืนอยู่ณที่นี้แล้ว

นางละมุนก็ตกใจ ว่าเป็นนายหลวงใช่ไหม
ก็อุทานออกมาว่าอุ้ยตายเจ้า
อยู่ประมาณสัก เกือบชั่วโมงนั่นแหละ ก็มีรถทหารตามมานะ
หลายคัน แล้วก็ทหารลงจากรถก็
ยืนมือฝ่ายหลังหันหน้าขึ้นภูเขาและลงลงฝั่งทะเลนะ และ
พระองค์ท่านก็ ถามความทุกข์สุขของนางละมุน
และก็ลูกๆของพระองค์ท่านทุกเกือบทุกคนนั่นแหละ
รัชนีเชื้อยวนอายุเจ็ดสิบแปดปี
ก็เป็นอีกหนึ่งคนที่ได้รับเสด็จพระองค์ท่านอย่างใกล้ชิด
โดยขณะนั้นมีอายุได้ประมาณ สิบหกถึงสิบเจ็ด ปี ในหลวงอยู่ข้างหลัง มายืนมายืนอยู่ไกลๆยืนไกลๆก็ ก็ เอาผ้าตุ้งมาเอาผ้าในทั้งมาจะใส่ ใส่
ไม่ทันใส่ไม่ทันพอดีทหารเขาเขาบอกมือว่าไม่ไม่ต้องใส่ไม่ต้องใส่ อ่าก็เลยกะ ในหลวงก็พึมพำว่าอาบน้ำเย็นสบายเหรอในหลวงว่า
เช่นเดียวกับคุณยายทวีลาบหวานดีอายุ เจ็ดสิบสาม ปี
ที่รู้สึกตกใจที่เห็นในหลวงรัชกาลที่เก้า
จนต้องหลบไปนั่งข้างโขดหิน
เพราะแต่งกายไม่สุภาพและทำตัวไม่ถูก
เมื่อเห็นพระเจ้าแผ่นดินประทับอยู่เบื้องหน้า
ป้ากำลังซักผ้าเสร็จพอดี
เลยขึ้นจะไปเอาผ้าเสื้อ
พระเสื้อกองตั้งอยู่บนก้อนหินใหญ่
พอเข้าไปหยิบไปหยิบถุงผ้าสุรง
พอหยิบอีกก็ไปอีกสุรงอีก
ถึงอีกพี่อีกคนนึงจะไปเอาผ้าเสื้อมาใส่เหมือนกัน
จะไปหยิบถูกถังไอ้ถังน้ำ
เลยไม่ได้ใส่ถึงทหารบอกว่าไม่
ขึ้นไปยืนดูนะสบายดีนะ
น้ำเย็นสบายวันนั้นแกถามถึงบอกว่าสบาย
แล้วก็แกถ่ายรูปต้นไม้เป็นป่าป่าเยอะแยะ

แล้วก็ซักผ้ากันเสร็จแล้วก็อยู่พักหนึ่งเขาแกก็กลับ
แล้วก็ หลานหลานหลานมีหลานอยู่สองคนนั่งอยู่ด้วย
พูดไม่ค่อย
มันตื่นเต้นมากยังไงบ้างความรู้สึกตอนนั้นมันตื่นเต้นไหม
ตื่นเต้นทั้งตื่นเต้นทั้งดีใจทำอะไรไม่ถูกเลย
แล้วก็พอ อยู่พักหนึ่งเขาก็กลับกลับแล้วก็ชวนกันกลับ
เสด็จพระราชดำเนินของในหลวงรัชกาลที่เก้า
ได้สร้างความเปลี่ยนแปลงให้กับเมืองป่าตองเป็นอย่างมาก
ถนนหนทางที่เคยยากลำบากก็สะดวกสบาย
และความเป็นอยู่ของชาวบ้านก็ดีขึ้นอย่างต่อเนื่อง
อยู่มาสักไม่เท่าไหร่

ทำถนนทำแบบว่าราดยางนั่นแหละ นั่นแหละ
เมื่อพระองค์กลับไปแล้วไม่เท่าไร
รู้สึกว่า ไปมาเมืองภูเก็ตสบายขึ้นเยอะ
เป็นบุญบารมีของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเป็นอย่างยิ่ง
ไม่อยากให้ท่านจากไปเลย

ไม่อยากให้ท่านจากไปไหนเลยอยาก
อยากให้ท่านอยู่ กับลูกของท่าน
วันเวลาผ่านพ้นมาแล้ว ห้าสิบเจ็ด ปี
แต่ชาวบ้านยังคงระลึกและน้อมสำนึก
ในพระมหากรุณาธิคุณอย่างหาที่สุดไม่ได้
จึงสร้างราชปาธานุสรหรือรอยพระบาท
ในหลวงรัชกาลที่เก้าประทับเป็นก้าวแรกบนหมู่บ้านมอนแห่งนี้
เพื่อกราบไหว้บูชาและเป็นที่ระลึกนึกถึงว่า
ครั้งหนึ่งพระองค์เคยเสด็จพระราชดำเนินไป
และเป็นเหตุการณ์ครั้งสำคัญที่เปลี่ยนชีวิตของคนในหมู่บ้านเล็ก
และได้ขยายต่อไปทั้งอำเภอและจังหวัดให้มีความเป็นอยู่ที่ดีขึ้น

เพื่อให้เกิดกระบวนการมีส่วนร่วมของประชาชน
รับประโยชน์ในลักษณะของการให้ความรู้
รณรงค์ส่งเสริมให้ประชาชนในท้องถิ่นชุมชน
ให้มีส่วนร่วมในการดำเนินชีวิตแบบธรรมชาติ
ตามปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง
ตามแนวทางพระราชดำริของพระบาทสมเด็จ
พระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดช
โดยศึกษาจากศูนย์เรียนรู้เศรษฐกิจพอเพียง
เพื่อ การพึ่งพาตนเอง
ขอขอบคุณสมาคมองค์การบริหารส่วนจังหวัดแห่งประเทศไทย